อยากไปเที่ยวใช่ไหมคุณชนะ อยากไปเที่ยวแต่ช่วงนี้ก็ต้องเที่ยวทิพย์กันไปก่อนนะคะ
ก็เลยมีเรื่องราวน่ารักจากโลกโซเชียลมาให้คุณผู้ชมดูเกี่ยวกับเรื่องของการเที่ยวทิพย์ในเมืองไทย
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่น่ารักมากแล้วจะพาไปดูนะว่าใครกันนะที่อยากจะเที่ยวทิพย์ในเมืองไทย
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

ใครคะงงใช่ไหมคะคนนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังอันนี้คือท่านคือท่านทูตนะคะ
เป็นท่านทูตสวีเดนประจำประเทศไทย ชื่อว่าคุณยอนออสตรอมโกนดานะคะ ครับ
ท่านเนี่ยเปิดเผยภาพนี้ออกมาว่าภาพนี้เป็นภาพที่ท่านถ่ายคู่กับ
ใบขับขี่ของประเทศไทย
ใช่ไหมเป็นใบขับขี่ของประเทศไทยก็คือท่านสอบใบขับขี่เมืองไทยผ่านแล้ว

เสียภาษา

โกรธโกรธมากพร้อมกับถือภาพเป็นแบบใบขับขี่เมืองไทย
แต่ยังไงรู้ไหมคะตอนนี้ถึงท่านจะมีใบขับขี่
ท่านก็อาจจะขับอยู่แค่ในกรุงเทพอาจจะออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องห้ามพลาดในเมืองไทยให้กับท่านทูตหน่อย
นี่สถานทูตในเพจเขาโพสต์แบบนี้นะคะ
เพราะว่าโพสต์ไปก็ได้รับความนิยมมาก
ชาวเน็ตเข้ามาช่วยหาคำตอบกันมากมายว่า
จังหวัดไหนน่าสนใจหรือสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่น่าไปบ้าง
แล้วก็ปักหมุดเป็นแผนการท่องเที่ยวแบบให้อย่างเต็มที่เลย
แล้วนอกจากนี้นะคอมเมนต์ของชาวเน็ตเองเนี่ย
พุ่งเป้าไปทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองจังหวัดในประเทศไทย
ตามนี้อาจจะเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กเนาะแต่ไม่ต้องสนใจเดี๋ยวเราจะให้ดูกัน
เพราะว่านอกจากการปักหมุดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะยังมีการตัดต่อค่ะ
ตัดต่อรูปตัวเองกำลังขับรถเที่ยวอยู่ตามสถานที่ต่างในเมืองไทย
ตัดต่อลงไปแบบนี้ชาวเน็ตเห็นยังไง
สนุกสนานอยากจะให้ท่านทูตไปที่นั่นที่นี่
จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ของดีที่นู่นก็เลยตัดต่อให้ท่านแบบนี้อีก
ทุกที่เลยช่วยท่านตัดต่อไปทุกที่เลย
ชาวเน็ตบางคนเขาบอกว่า ท่านทูตท่านทูตต้องขับรถให้ถูกกฎจราจร
ใช่ ไปขับตรงนี้ได้ไงเขาบอกอันนี้คือตลาดร่มหุบ
ตรงนี้รถไฟจะต้อง เคยไปใช่ไหม อ่าอยากจะให้ท่านทูตไปเที่ยวตลาดร่มหุบ เคยไปครับ
หรือจังหวัดต่างแบบนี้ค่ะรวมไปถึงแบบจังหวัดอายุทยาหรืออะไรก็มีนะคะ
บางคนพาท่านไปเที่ยวไกลมากไม่รู้ไปไหนต่อไหน
แต่ว่าต้องยอมรับว่าเมืองไทยของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยแบบนี้อีกเยอะ
แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นแฮสแท็กยอดฮิตไปแล้วนะคะ
ก็คือทูตเที่ยวทิพย์ทั่วไทยนะคะ
แต่จริงดิฉันเข้าไปอ่านคอมเมนต์มีคนแบบให้ความสนใจเยอะมาก
อยากจะช่วยแบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้กับท่านทูต
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายหรือว่าดีขึ้น
เราสามารถเดินทางข้ามจังหวัดกันได้เนี่ยนะคะ
ก็อยากจะให้ท่านทูตไปเที่ยวให้ครบ
ไม่ใช่แค่สามสิบสองจังหวัดนะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด

เพราะว่าเมืองไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทาง
ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกอยากมาเยือน

ต้องบอกว่าภาพของท่านทูตไปทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทย
จนตอนนี้ไม่มีภาพท่านอยู่ที่ออฟฟิศแล้วนะ
ภาพไปตัวยังอยู่

เรื่องการเที่ยวเดี๋ยวว่ากันอะไรที่มันผ่อนคลายแล้ว